คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นการแชร์ภาพในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นภาพของลุงเฉื่อยคุณภาคภูมิได้เห็นไหมคะ

ใส่กางเกงแล้วเอาเชือกฟางผูกนะคะ
เฉื่อยเนี่ยเนี่ยค่ะชาวจังหวัดสุรินทร์คือลุงเฉื่อยตั้งใจที่จะไปวางดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เฉยไปถึงแล้วตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงแต่งตัวไม่เรียบร้อย

ให้กลับไปเปลี่ยนคุณลุงก็เลยกลับไปไปซื้อเสื้อในตลาดนัดสองร้อยบาท

ใช่ค่ะแล้วก็กลับไปเปลี่ยนกางเกงที่บ้านแต่กางเกงที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยตัวใหญ่หมดเลย
แล้วลุงเฉยไม่มีเข็มขัดก็เลยใช้เชือกฟางลุงเฉยบอกว่าใช้เชือกฟางรัดแทนเข็มขัดมาตลอด

มาผูกกางเกงค่ะแล้วตอนแรกเนี่ยเอาเสื้อออกนอกกางเกงแล้วพอไปถึงจะร่วมวางดอกไม้จันท
เจ้าหน้าที่ก็บอกอีกว่าลุงไม่ได้ต้องเอาเสื้อใส่ข้างในกางเกง
พอเอาเสื้อใส่ไปเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นเป็นภาพที่แชร์กันในโลกโซเทียล
คนก็ถ่ายภาพแชร์กันชื่นชมลุงเฉื่อยนะคะทีมข่าวก็ไปตามหาลุงเฉื่อย
เฉื่อยก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
ลุงเฉื่อยคนดังในโลกโซเทียลค่ะก็บอกเล่าเรื่องราวเป็นภาษาเขมรผสมไทย
ความรู้สึกเดียวกันกับคนไทยทั้งประเทศที่ต้องสูญเสียในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของคนไทยและของคนทั่วโลก
เฉยบอกว่าเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะลุงปั่นจักรยาน ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคุณภาคภูมิไปหกโมงเช้าไปรอไปที่จุดคัดกรอง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณลุงต้องเปลี่ยนชุดนะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
เพราะชุดที่คุณลุงใส่ไปไม่สุภาพคุณลุงก็กลับไปซื้อเสื้อสีดำที่ตลาดนัด
ตัวละสองร้อยค่ะแล้ว ก็ไปเปลี่ยนกางเกงแต่กางเกงตัวใหญ่ครับ
คุณลุงก็ใช้เชือกฟางรัดกางเกงที่ใช้รัดเป็นประจำ

พอไปถึงพอต้องยัดเสื้อเข้าในกางเกงนี่แหละก็เห็นเชือกแบบนี้ค่ะ

โลกโซเชียลก็ชื่นชมลุงเฉื่อยถึงความจงรักภักดีค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ได้ว่านะครับคนที่เห็นก็รู้สึกถึงความตั้งใจจริงของคุณลุง
แม้จะไม่มีเข็มขัดแต่ก็เอาเชือกฟางรัดมา
เฉยบอกว่าเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าจากภาพในโทรทัศน์ครับ
เมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระดำเนินปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างนะครับ
ตามพระราชกรณียกิจที่เผยแพร่ทางโทรทัศน์นะครับ
ก็ทำให้รู้สึกอดน้ำตาไหลไม่ได้เมื่อได้ทราบข่าวว่าพระองค์ท่านสวรรคต
ลุงเฉื่อยได้กล่าวเป็นภาษาเขมรนะฮะ
ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน
ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ลุงเฉื่อยบอกเนี่ยเป็นภาษาเขมรบอกว่า
แปลเป็นไทยว่ารักและคิดถึงมาก
จะขอทำความดีทั้งชีวิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์
เป็นชาวตำบล ขวาวศรีนรินอยู่ที่อำเภอขวาวศรีนรินนะครับ มีอาชีพเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ อยู่ที่วัดโพรินวิเวก

วัดประจำวันของลุงเฉื่อยก็คือการไปดูแลทำความสะอาดเมนของวัด
แล้วก็ช่วยงานวัดทุกอย่างรวมทั้งเดินสายไปช่วยสับปะเรอ
ประกอบพิธีชาปนกิจศพของวัดในพื้นที่ที่มีอยู่สี่แห่ง
และปัจจุบันก็อาศัยหลับนอนอยู่ที่วัดโพรินวิเวกแห่งนี้นะครับ อืมเนี่ยค่ะ
เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อชุมชนขวาวสินรินเนี่ยค่ะ
ก็ลงภาพของลุงเฉื่อยที่ไปวางดอกไม้จันทร์ที่วัดบ้านฉันเพลตำบลปราสาททองนะคะ
คนก็แชร์กันต่อเยอะเลยเป็นกระแสชื่นชมค่ะหน่วยงานในพื้นที่และประชาชนก็สนใจ
บางส่วนเนี่ยไปหาลุงเฉื่อยถึงวัดเลยนะไปมอบเงินไปมอบเสื้อผ้า
และที่สำคัญไปมอบเข็มขัดเห็นคุณลุงไม่มีนะคะคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้นะ
ขัดที่คนเอามาให้นะคะเก็บไว้ใช้ตอนออกงานเท่านั้นส่วนเชือกฟางเนี่ยชินแล้วอะ
คุณลุงบอกชินค่ะคุณภาคภูมิก็ผูกเชือกฟางมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ยังจะเอาเชือกฟางรัดเข็มขัดต่อไปรัดเป็นแทนเข็มขัดนะคะ
เพราะง่ายดีสะดวกดีแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงไงคะ
ดำเนินตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าคุณลุงบอกว่าจะพอเพียงแบบนี้ล่ะค่ะ